ไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยที่ประจวบคิริขัน
นี่ค่ะเห็นรถไหมคะคันนี้รถกระบะพุ่งทะลุกำแพงไปเลย

กระบะอีซูซูค่ะด้านหลังมีรังโฟมนะคะใส่ดอกไม้อยู่หลายรังเลย
ทะเบียนสองทพยหญิงแปดหกห้าสองกรุงเทพนะคะ
คนขับรถกระบะเป็นผู้หญิงค่ะนางสาวนันทิพรทรัพย์สิริสกุลอายุสี่สิบสี่ปี
ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ดูสภาพรถแล้วหลายคนเห็นก็ตกใจ

นี่ค่ะครึ่งคันแบบนี้ครับโอ้โหด้านหน้านี้เละเลยนะคะ
คนขับเนี่ยต้องปีนไปออกทางประตูฝั่งผู้โดยสารครับ
เสาไฟฟ้าส่องสว่างริมทางมีรอยถูกเฉียวชนด้วยค่ะ
หลอดไฟก็ตกพื้นแล้วก็แตกนะคะ
นางสาวนันทิพรคนขับรถกระบะคันนี้เป็นแม่ค้าดอกไม้
ขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
เช้าวันนี้ขายของตามปกติขายของเสร็จก็ออกจากตลาด
จะกลับบ้านที่คลองวานเตรียมจะไปไหว้เจ้ากับสามี
วันนี้วันไหว้มาถึงตรงนี้ รู้สึกง่วง วูบ ครับ
แต่ก็หาวไปนิดนึงเธอบอกว่าหาวน้ำตาไหล
เอามือเช็ดตา จะได้ตื่นตัวเช็ดน้ำตาออก
จังหวะนั้นรถเสียหลักเลย ใช่หาวน้ำตาไหล เสียหลัก

ชนกับกำแพงแบบนี้ค่ะ ทะลุกำแพงเลย
ยังดีที่เธอไม่เป็นอะไรมากนะคือครึ่งคันเลยเห็นไหมคะ
ทะลุไปแบบนี้เคราะห์ดีที่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ
พนักงานสอบสวนก็บันทึกถ้อยคำเรียกประกันมา
ชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปค่ะ